เดี๋ยวช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่ร้านอาหารร้านหนึ่งแถวประเสริฐมนูกิจ
เขาบอกว่าเขามีการตลาดที่โอ้โหล่อตาล่อใจเหลือเกิน
เห็นบอกทีเด็ดนครบานเลยไปชมภาพกันก่อน
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นั้นมันจะเป็นอย่างไรต่อไป

นี่ขนาดเบอร์ภาพไว้ก็ยังคงเห็นนะครับ
เป็นเด็กเสิร์ฟผู้หญิงหน้าตาดีหุ่นดีทีเดียว
ก็นุ่งแต่กางเกงคล้ายกับกางเกงว่ายน้ำหรือว่ากางเกงชั้นใน

มีเพียงผ้ากันเปื้อนปิดเอาไว้เท่านั้น
แล้วก็จะเห็นช่วงอกด้านหลังชัดเจนข้างก็เห็นชัดเจนอย่างนี้เลย
เป็นคลิปที่ถ่ายจากร้านอาหารร้านหนึ่งแถวประเสริฐมนูกิจเป็นร้านเหล้านี่แหละครับนะฮะ
ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปยังพันธุ์ตำรวจเอก
ลงกรสิริสงครามเป็นภูมิกับโรงพักโคคราม
เจ้าของพื้นที่ก็บอกว่าเบื้องต้นเห็นคลิปนี้แล้วอยู่ระหว่างการตรวจสอบกันอยู่ว่าจะเข้าข่ายผิดข้อหาใดบ้าง
อาจจะอนาจารย์หรือเปล่าถ้าเข้าข่ายก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
ร้านในคลิปเนี่ยเปิดมานานแล้วนะฮะแล้ววันที่ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นร้านที่มีการจ้างพริตตี้มาเฉพาะเฉพาะวันนั้นนะฮะ
เพื่อจะมาทำการโปรโมทร้านเท่านั้นไม่ได้มีการแต่งทุกวันเขาว่าอย่างนั้น
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปร้านนี้เหมือนกันเมื่อคืนที่ผ่านมาก็พบว่าร้านนี้ปิดไฟทั้งหมด
แต่ยังมีคนอยู่ในร้านมาใช้บริการบางส่วนแต่ปิดไฟนะนี่ปิดไฟมืดแบบนี้
สังเกตเข้าไปไม่เจอเด็กเสิร์ฟที่แต่งตัวแบบในคลิปนั้นเลย
ก็อาจเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นแค่วันนั้นวันเดียวที่มีการจัดโปรโมชั่นอะไรแบบนี้
เข้าซอยไปห้าสิบเมตรก็จะไปเจอร้านนี้อยู่

คือขนาดนี้คือต้องไปตรวจสอบก่อนใช่ไหมว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า

คือต้องไปดูว่าคุณเนี่ยจดธุรกิจของคุณประเภทไหนด้วยนะ นะครับ
พฤติกรรมนอกจากการเสิร์ฟแล้วมันมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านั้นไหม

ครับรอตำรวจเขาชี้แจงนะครับ ทีนี้